พาไปดูต้นไม้อายุไม่แพ้กันนะคะ
อายุถึงสองร้อยปีสำหรับต้นสะพุงยักษ์ขนาดสี่คนโอบนะคะ

ตอนนี้นะคะก็มีชาวบ้านไปดูกันเป็นจำนวนมาก

ประชาชนเขาก็ไปดูต้นขี้เหล็ก
อายุกว่า หนึ่งพัน ปีกลางวัดร้าง
นายประคองสนทราวิรัติกำนันตำบลชัยพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเลย
พร้อมชาวบ้านไปสำรวจต้นสะพุงยักษ์

คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายไปหมดเลย
เขาอยู่กลางป่าช้าเลยนะ

ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลชัยพฤกษ์
ต้นใหญ่มาก เฉพาะรากนี่คือท่วมศีรษะคนที่ไปดูแล้วนะคะ ต้นใหญ่มาก
ซึ่งในบริเวณนี้มีต้นตะเคียนด้วยมีต้นประดูกด้วย
แตกต่างกันไปสำหรับขนาดนะคะแล้วก็อยู่ที่ริมแม่น้ำเลยด้วยค่ะ
กำนันนี่บอกว่าผู้เท่าผู้แก่อายุมากกว่า แปดสิบ ปีในหมู่บ้าน
แล้วว่าต้นสะพุงต้นนี้อยู่ในป่าช้าของหมู่บ้านมานานกว่าสองร้อยปีแล้ว
ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองจังหวัดเลย
ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ทั้งหมดในป่าช้าไม่เฉพาะต้นสะพุงยักษ์อย่างเดียวนะคะ
ทำให้ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวแวะไปชมเป็นจำนวนมากค่ะ
ใหญ่มากจริง ใหญ่มากโอ้โหดูสิ ๆ นอกจากนี้มีการจัดตั้งชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ภูบ่อบิดตำบลชัยพฤกษ์ขึ้นมาอีกด้วยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดค่ะไปกันที่พยาวเลยนะคะ
กลุ่มชาวบ้านสรรป่างิ้วพากันไปขอเลขเด็ดกับสารปู่เซี่ยวบ้านวัดทองแสนขัน
ซึ่งวัดนี้กลายเป็นวัดร้างไปแล้วนะคะอยู่ท้ายหมู่บ้านค่ะ
สำหรับงวดที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีนักเสี่ยงโชคสมใจกันไปเลย
งวดนี้ไปกันอีกนะคะแล้วก็ไปดูที่ต้นขี้เหล็กอายุกว่าหนึ่งพันปี
มีรูปใบหน้าคล้ายกับพระพุทธเจ้าติดอยู่กับลำต้น
และที่สำคัญมองไปมองมาเห็นเลขเด็ดด้วยนะ

ชาวบ้านบอกว่าได้พากันมาขอโชคลาภเลขเด็ดกับที่สารปู่เซี่ยวนะคะ
ก็เป็นที่เคารพนับถือแล้วก็ตั้งสารไว้ที่ใต้ต้นขี้เหล็กอายุกว่า หนึ่งพัน ปีนี่แหละ
สำหรับบริเวณดังกล่าวเคยเป็นวัดมาก่อน
ชาวบ้านก็แม้ว่าจะไม่มีพระสงฆ์อยู่แล้วแต่ว่าร่วมกันรักษาไว้เป็นอย่างดีนะคะ

ครบเลยค่ะ ศูนย์ถึงเก้าเลยตาลายไปหมดเลย